เหตุการณ์นี้ค่ะที่พิจิตรมีผู้ชายสองคนนะคะ
เขาคุยกันว่าจะซื้อไม้ครับจะซื้อไม้สามร้อย
ปรากฏว่าคนขายจะขายสี่ร้อยอ่าร้อยหนึ่งเนี่ยเถียงกันจนโอ้โห
เอาหอกพุ่งใส่หลังแทงจนแบบใส่หลังแล้วมันทะลุหัวใจ เสียชีวิตเลยนะคะ
แต่จากการตรวจสอบเนี่ยทั้งคู่ทั้งคนก่อเหตุกับผู้เสียชีวิตเหมือนกับว่าเขาเคยมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้
ครับเคยทะเลาะกันมาก่อนอืมแล้วก็มาทะเลาะกันเรื่องซื้อไม้อีกที
สุดท้ายก็ก่อเหตุแบบนี้เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลานวัดหนองปลาไหลหมู่หนึ่งอำเภอวังไซพูนตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนายชัยยันยอดยิ่งอายุยี่สิบแปดปีถูกแทงด้วยหอกจากด้านหลังแต่ว่าทะลุหัวใจเลยนะคะ
มีคนเจ็บอีกคนนึงนะคะคือนายเศรษฐวุฒิอาชนะอายุยี่สิบเจ็ดถูกแทงด้วยหอกที่หัวไหล่ขวา
คือคนนี้เป็นคนเข้าไปช่วยก็เลยได้รับบาดเจ็บ
คนก่อเหตุคือนายพงวีระหรือในก๊อตแก้วทองคำ
อายุสามสิบแปดปีอยู่บ้านเลขที่สามสิบแปดหมู่หนึ่งตำบลหนองปลาไหล
ถาวรห้วยไทยสงศ์อายุสี่สิบสองปีญาติของผู้เสียชีวิต
แล้วก็เป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
คือก่อนหน้านี้มีการนัดคุยกันเรื่องของการซื้อขายไม้เนื้ออ่อน
นายชัยยันต่อราคา ต่อราคาผู้ต้องหาว่าขายสามร้อยได้ไหมยกละสามร้อย
ผู้ต้องหาบอกว่าสามร้อยไม่ได้จะขายสี่ร้อย
ตกลงกันไม่ได้ครับก็แยกย้ายต่อมานายชัยยัน
โทรศัพท์ไปตามนายถาวรบอกว่ามาหาที่วัดหน่อย
ถาวรบอกโอ้โหคิดในใจเกิดเรื่องไม่ดีแน่
แล้วก็เกิดเรื่องแบบนี้จริง เรื่องของเรื่องมีปัญหากันเรื่องไม้
ว่าตกลงราคากันไม่ได้ ผู้ต้องหาต้องการสี่ร้อย
แต่แขกให้แค่สามร้อยห้าสิบ ก็ ใช่ครับก็คือตกลงกันได้
เขาเอาไปแค่สามร้อยแล้วมันก็ไม่จบไปเคลียร์กันหน้าโรงเรียน
แต่ผู้ต้องหาไม่ไป เขาคนที่เสียชีวิตอะ
จะมาส่งผมที่บ้าน แล้วเขาก็คนเสียชีวิตอะ
ขี่รถมาก่อน แล้วผู้ต้องหาเขาดักรออยู่ตรงนี้
แล้วผมมาถึงปุ๊บก็เห็นเขา มีเรื่องกันแล้วครับ
นายพงวีระผู้ต้องหาไปดักรอนายชายันที่วัดนะคะ ครับ
แล้วก็ทะเลาะกันนายเศรษฐวุฒิเข้ามาทีหลัง
พยายามจะเข้าไปช่วยแต่ถูกนายพงวีระใช้หอกแทงหัวไหล่ด้านขวาจนบาดเจ็บ
ส่วนตัวผู้ตายเหมือนเขาก็พยายามวิ่งหนีนะคะแต่ในพงวีระใช้หอกพุ่งใส่หลัง
พงวีระก็พยายามจะหลบหนีไปแต่หอกเนี่ยมันเป็นด้ามไม้แบบยาวอะ
สองเมตรห้าสิบเซนติเมตรแล้วปลายหอกคมมากครับ
หอกเสียบปักคาหลังผู้เสียชีวิตอยู่แต่อย่างที่บอกว่ามันยาวแล้วมันคม
มันทะลุด้านหน้าทะลุหัวใจเลยค่ะนายชายงยอดยิ่งอายุสามสิบสองปี
พี่ชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าจริงแล้วอะ
ผู้เสียชีวิตกับผู้ก่อเหตุเคยมีเรื่องมีราวกันมาก่อน
คือตัวคนก่อเหตุโมโหร้ายเคยเป็นลูกจ้างเลี้ยงไก่ชนของน้องชาย
แต่น้องชายอะ ไล่ออกเพราะว่าลูกไก่หายเป็นประจำ
ล่าสุดก็มาเรื่องนี้น้องชายจะไปซื้อไม้จากคนก่อเหตุ
ตกลงราคากันไม่ได้นัดเคลียร์ปัญหาก็เกิดเรื่องเลย
เสียใจครับเสียใจมาก ผมมีน้องแค่สองคนนะครับ
ไอ้คนเสียชีวิตในคนคนกลาง เสียใจจริง
มันเป็นเรื่องแค่เล็กน้อยครับมันไม่น่าจะถึงขนาดนี้ไงฮะ
เคยรู้จักกันครับเขารู้จักกัน แต่คน คนคนนี้เวลามันขึ้นแล้วมัน
อย่างว่าแหละพี่ อ่าตัวพี่ชายของผู้เสียชีวิตก็เลยบอกว่า
อยากจะให้ตำรวจจับคนก่อเหตุให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ
ครับก็ทางตำรวจบอกแบบนี้ค่ะจากการตรวจสอบสาเหตุ
เป็นเรื่องโกรธเคืองกันเล็กน้อยไม่ควรจะถึงขั้นฆ่ากันตาย
แล้วก็กำลังตามจับตัวคนร้ายอยู่เพราะตอนนี้หลบหนีหายไปไหนเราก็ไม่รู้